ไทยรัฐเจาะประเด็นในวันนี้มีประเด็นการเมืองที่น่าสนใจอยู่หลากหลายเรื่อง
เช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีที่พูดถึงเรื่องรถแมพนะคะ เรื่องของการเลือกตั้งที่ถูกเลื่อนออกไป
โดยบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยให้สัญญาเอาไว้ว่าจะต้องมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในวันไหนนะคะ

นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ระบุว่าสนชยอมถูกสังคมประนาม
ดีกว่าปล่อยให้พักการเมืองไปสร้างความวุ่นวายกันภายหลัง
เพื่อให้พักการเมืองได้มีเวลาเตรียมตัวไม่ให้เกิดข้ออ้างเรื่องการได้เปรียบเสียเปรียบกัน
ดังนั้นการเลื่อนเวลาไป เก้าสิบ วันถือว่าดีที่สุด
ขณะที่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ภายหลังร่วมงานวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหาร

โดยบอกว่าทุกคนล้วนมีภารกิจทำเพื่อประเทศชาติ ไม่ใช่แค่คอสชเท่านั้น
แต่หมายถึงทุกคนต้องร่วมกันแก้ปัญหาของประเทศ
พร้อมยืนยันที่ผ่านมาไม่เคยสัญญาหรือประกาศวันเลือกตั้งว่าต้องเป็นวันใด

ไม่มีทั้งสิ้น ไม่มีก็คุณก็ไปคุณก็อย่าไปให้คนอื่นเขาสร้างสถานการณ์ดีจ๊ะ ไม่ส่งอะไม่มีอะ ทำไม เหรออ๋อเหรอ อ่าแล้วเวลาเวลานักการเมืองเขาอยากอยู่นาน ถ้าเราอยู่นานเกินสัญญา
ไม่ไปว่าเขาบ้างล่ะเขาอยากอยู่นานไหม

เมื่อได้ผมสัญญาว่าผมจะทำหน้าที่ผมดีที่สุด
แล้วก็เป็นไปตามรถแมพผมสัญญาอยู่เหมือนเดิม

แตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่นายกรัฐมนตรี
เคยให้สัมภาษณ์ในช่วงที่พบกับผู้นำสหรัฐอเมริกา
ว่าไทยจะมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อย
ก่อนจะตอบคำถามถึงเรื่องนี้อีกครั้ง
เมื่อวันที่สิบตุลาคมปีที่ผ่านมา
ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรี

ในส่วนของตรงนี้ผมก็คงจะพูดได้ว่า
ประมาณเดือนมิถุนายนปีสองพันหก

สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะประกาศวันเลือกตั้งนะครับ
แล้วประมาณเดือนพฤศจิกายนหก
ก็จะเป็นการเลือกตั้งนะครับ

ขณะที่ประเด็นนาฬิการูซึ่งบานปลายไปถึงแวดวงวิชาการ
นายอานนท์ศักดิ์วรวิทย์ได้ยื่นหนังสือลาออก
จากตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพแล้วอย่างเป็นทางการ
หลังถูกสั่งระงับการเผยแพร่ผลโพลในเรื่องนี้
โดยเจ้าตัวยืนยันว่ารัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี
หรือนายกรัฐมนตรีต่างเป็นบุคคลสาธารณะสังคมสามารถตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์ได้
ขณะที่ในสังคมออนไลน์ได้เผยแพร่บทสนทนาทางไลน์
ระหว่างคนใกล้ชิดอธิการบดีนิด้ากับนายอานนท์
ก่อนถูกระงับผลโพลว่าทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเมือง
ต้องส่งให้อธิการบดีพิจารณาก่อนเท่านั้นจนเป็นที่มาของการลาออกในที่สุด
ซึ่งเรื่องนี้ได้รับคำชี้แจงจากนายประดิษฐ์วรรณรัตน์
อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า
ว่านี่คือการเซ็นเซอร์ตัวเองตามระบบของมหาวิทยาลัย
ไม่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาตามที่ถูกกล่าวหา
เนื่องจากว่ากังวลว่าผลโพลดังกล่าวอาจชี้นำสังคม
และกระทบต่อตัวบุคคลที่กำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบของปปช.
พร้อมเชื่อว่าประชาชนยังไว้ใจในนิดาโพ
ที่เปิดกว้างในสิทธิเสรีภาพทางวิชาการ